มีข่าวดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับกลุ่มก้อนดาราที่ไปอัดรายการ
นครคุณวิลลี่แมอินทอชแล้วก็นายดิคอมเมเดียน
ออกมาแล้วนะคะเชอปรางออนไข่มุกจีจี้
ไม่มีใครติดโควิดสิบเก้ารวมถึงทีมงานผลเป็นลบหมดเลยด้วยเหมือนกัน
แต่น้องๆบอกว่ายังไงก็ตามก็จะกักตัวจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ
เดี๋ยวทางต้นสังกัดก็จะมีการออกเอกสารชี้แจงอย่างเป็นทางการคืนนี้ด้วยค่ะ
ก็ให้กำลังใจคนที่ติดนะฮะ รักษาตัวแข็งแรงโดยไวส่วนคนที่ไม่ติด ใช่ค่ะ
เราก็ดูแลตัวเองกันต่อไป ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างด้วย นะครับ ถูกต้องยกกา สูงค่ะ อืม